ตำรวจภูทรนาจอมเทียนก็มีการคุมตัวของเสียอ้วนไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทยานะครับ

รวมทั้งมีญาติญาติก็คือมีพี่ชายไปเยี่ยมด้วย

ติดตามพร้อมกันรวมทั้งประเด็นอื่นนะครับ
กับคุณยุธยาตุ้มมีรายงานสดมาจากจังหวัดชนบุรีครับ
คาดว่าอีกสักครู่นะครับพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรนาจอมเทียน
ก็จะนำตัวนายปัญญายิ่งดังหรือว่าเสียอ้วนนะครับไปฝากขังอยู่ที่ศาลจังหวัดพัทยานะครับ
ซึ่งขณะนี้ยังคงรอพนักงานสอบสวนทำการสอบปากคำ พยานผู้เห็นเหตุการณ์เพิ่มเติมอีกสองคนก่อนนะครับ
โดยวันนี้มีพี่ชายแล้วก็ทนายความเดินทางมาเยี่ยมแล้วก็เตรียมที่จะยื่นเอกสารขอประกันตัวด้วย
แต่ว่าเบื้องต้นพนักงานสอบสวนนั้นยังคัดค้านการประกันตัวอยู่ครับ
โดยก่อนหน้านี้นะครับเวลาประมาณสิบนาฬิกาพี่ชายแล้วก็น้องชายเสียอ้วนนะครับ
เดินทางมาเยี่ยม เสียอ้วนนะครับหรือว่านายปัญญายิ่งดังที่สถานีตำรวจภูธรนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ
โดยตำรวจบอกว่าจริงพี่ชายเนี่ยเดินทางมาตั้งแต่ตอนตีสี่แล้วนะครับ
จากตอนนั้นไม่ใช่เวลาเยี่ยมก็เลยให้มาใหม่อีกรอบ
โดยใช้เวลาในการพูดคุยไม่นานนะครับจะเป็นการพูดคุยเรื่องของธุรกิจ
แล้วก็จะเตรียมยื่นขอประกันตัวแต่พนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัวในเบื้องต้นนะครับ
จากการสอบถามพูดคุยกับเจ้าหน้าที่บอกว่าเสียอ้วนซึ่งถูกควบคุมตัวอยู่ในห้องขังของโรงพักชั้นสอง
มีอาการอ่อนเพลียเมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็บางช่วงรู้สึกร้อน
เหมือนมีวิญญาณตามมาอยู่ตลอดแต่อาจจะน้อยกว่าก่อนหน้านี้ที่
เคยรู้สึกแบบนี้นะครับโดยตลอดทั้งคืนเจ้าหน้าที่กว่าสิบนาย
ต้องคอยเฝ้าอยู่ตลอดเวลาไม่ให้คลาดสายตา
เพราะว่าเป็นผู้ต้องหาสำคัญเกรงว่าจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย
ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็พยายามพูดคุยกับเสียอ้วนนะครับ
เมื่อคืนนี้ให้ผ่อนคลายจนเสียอ้วนอารมณ์ดีมากขึ้น
ไม่รู้สึกเครียดมีการพูดแซวกับตำรวจด้วยนะครับ
บอกว่าโทษที่ได้รับขอแบ่งกันคนละครึ่งได้ไหม
ก็แสดงให้เห็นว่าเสียอ้วนเริ่มผ่อนคลายแล้วก็ยอมรับกับสภาพที่เกิดขึ้นนะครับ
อีกทั้งเวลาประมาณหนึ่งทุ่มเมื่อคืนนี้ ชุดสอบสวนของเจรตำรวจแห่งชาติ
ขึ้นไปสอบสวนเสียอ้วนเพิ่มเติมด้วยใช้เวลาจนถึงประมาณห้าทุ่มถึงจะแล้วเสร็จนะครับ
ก็อาจจะทำให้เสียอ้วนรู้สึกอ่อนเพลียนะครับบวกกลับไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพมาหลายจุดเมื่อวานนี้
ทั้งที่เขาชีจันทร์จุดทิ้งปืนข้างทางรถไฟ
จุดนัดพบปั๊มน้ำมันร้านเช่ารถแล้วก็บ้านเช่าย่านนาเกลือ
ซึ่งตอนเช้าเนี่ยผมเดินทางมาถึงนะครับประมาณเจ็ดนาฬิกาไปถามเจ้าหน้าที่
ตอนนั้นบอกว่าเสียอ้วนเนี่ยยังนอนไม่ตื่นเลยนะครับจนถึงประมาณแปดนาฬิกา
ผมก็ไปถามอีกรอบหนึ่งก็บอกว่าตอนนี้เสียอ้วนเนี่ยตื่นแล้วก็นำอาหารไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ว่าไม่บอกว่านำอาหารอะไรไปให้คาดว่าคงเป็นอาหารรสจืดเหมือนเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ได้สั่งอาหารจากร้านอาหารตามสั่งข้างโรงพัก
โดยสั่งเป็นอาหารรสจืดก็คือข้าวไข่เจียวแล้วก็น้ำเปล่า แต่ว่าเสี่ยอ้วนเนี่ย บอกว่ากินกล้วยน้ำว้าด้วยนะครับ
ที่นำติดตัวมานะครับแต่ก็ สาเหตุที่ไม่ให้อาหารรสจัดนี่ก็เพราะว่า
ต้องป้องกันนะครับไม่ให้ผู้ต้องหาท้องเสียนั่นเอง
โดยด้านบนโรงพักชั้นสองนะครับมีห้องควบคุมผู้ต้องหาที่แบ่งเป็นชายแล้วก็หญิง
มีผู้ต้องหาคนเดียวนะครับเมื่อคืนนี้ก็คือเสียอ้วน
ไม่อนุญาตให้บุคคลที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องขึ้นไปรวมถึงผู้สื่อข่าวด้วยนะครับ
โดยบริเวณห้องควบคุมนั้นจะมีกล้องวงจรปิดสองตัวแล้วก็มีเจ้าหน้าที่หลายคนผลัดเปลี่ยนกัน
เฝ้าเสียอ้วนไม่ให้คลาดสายตานะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะครับ
แล้วก็มีรายงานว่าทางพี่ชายน้องชายของเสียอ้วนรวมถึงทนายความเนี่ยก็เดินทางไปรอเสียอ้วนอยู่ที่ศาลจังหวัดพัทยา
เพื่อที่จะยื่นขอประกันตัวต่อสารอีกครั้งหนึ่งแต่อย่างที่บอกไปเบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัวนะครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสถานีตำรวจภูธรนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ